คุณผู้ชมคะเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้า
เราคงต้องกลับมาพูดถึงกันอย่างเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยังต้องย้ำกันว่าไม่ประมาทกาดอย่าตกนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนรอคอยก็คือเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้าค่ะ
เมื่อไหร่ประเทศไทยจะได้ใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ติดตามเรื่องนี้จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องสถานการณ์โควิดในบ้านเรา
ถึงแม้ว่าจะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาเป็นสองหลักในบางวัน แต่เราก็อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า
เราควบคุมสถานการณ์ได้อยู่ครับ ไม่ถึงขั้นที่จะมีการระบาดรอบสอง
นี่ทางตัวเลขหมอเขาก็ยืนยันถ้าเรายังระมัดระวังตัว
ควบคุมได้กันแบบนี้ แต่ตัวเลขในต่างประเทศนะสิ
ยิ่งนับวันยิ่งเห็น ความน่าสยดสยองเพิ่มขึ้นมาทุกวัน
ใกล้บ้านเรามาเลพม่าอาการหนักไกลออกไปยุโรปอเมริกา
เป็นหัวข่าวแม้กระทั่งประธานาธิบดีของฝรั่งเศสมาครง
เจอกันไปแล้วครับ ฝรั่งเศสแถลงประธานาธิบดีมาครงติดโควิด
สหรัฐเนี่ยยอดตายวันเดียวพุ่งไป สามพันเจ็ดร้อย
อีกมุมหนึ่ง สหรัฐเขาเริ่มโครงการฉีดวัคซีนแล้วครับ
เขาเริ่มแล้วเรื่องของวัคซีนเขาฉีดกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ความหวังของต้องเรียกว่าความหวังของมวลมนุษยชาติตอนนี้
อยู่ที่วัคซีนนี่แหละครับมีคำถามมีคนอยากรู้
ว่าเรื่องของวัคซีนที่ผลิตในต่างประเทศ และได้ยินว่าบ้านเราก็เริ่ม
ที่กำลังทดลองกันอยู่รายละเอียดเรื่องของวัคซีน
ไปถึงไหนยังไงนี่คนก็อยากรู้ผมได้คุยกับอธิบดีกรมควบคุมโรค
กระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์
ท่านให้ข้อมูลที่พอจะนำมาถ่ายทอดได้ก็คือว่าในต่างประเทศ
ตอนนี้มีหลายบริษัทกำลังดำเนินการเรื่องผลิตวัคซีนตัวนี้อยู่
วัคซีนที่ป้องกันโควิด สิบเก้า นี่แหละไม่ใช่มีแค่ไฟเซอร์บริษัทเดียว
ผลลัพธ์ที่เขาดำเนินการตอนนี้ก็คือว่าได้มีการทดสอบอยู่ในระยะที่สาม
ผลที่ออกมามีประสิทธิภาพอยู่ในขั้นดีน่าพอใจ
หลายประเทศในอังกฤษ อเมริกา อนุญาตให้ฉีดได้
ฉีดวัคซีนได้แล้วแต่เขาใช้คำว่าฉีดได้แบบฉุกเฉิน
คือ เมื่อมีการระบาดหนักและเห็นว่าจะเอาไม่อยู่
เขาอนุญาตให้ฉีดวัคซีนได้แต่ยังไม่ฉีดให้คนทั่วไปทั้งประเทศ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นต้องรอครับต้องรอเพราะว่าการผลิต
ไม่ได้ผลิตออกมาได้มากมายขนาดนั้นผลิตไปก็ทดสอบไป
รอให้เกิดความมั่นใจมากกว่านี้รอให้ ผลิตออกมากกว่านี้
คนทั่วไปถึงจะได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันได้
ตอนนี้คนที่ได้รับการฉีดวัคซีนในยุโรปอเมริกาก็คือ
คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ก่อนเพราะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
และเขาก็ทำงานหนักเพื่อป้องกันชีวิตคนฉะนั้นเขาได้รับสิทธิ์ก่อน
นี่ในต่างประเทศนะสรุปว่าอยู่ในขั้นทดลองขั้นสาม
แล้วมีผลลัพธ์ออกมา ในทางที่ดีทีนี้บ้านเราบ้านเราก็มีมีการผลิต
วัคซีนแล้วก็เริ่มทดลอง ประมาณกลางปีหกสี่
เราน่าจะผลิตวัคซีนออกมาใช้เองได้ นี่ข้อมูลจากคุณหมอ
แต่ระยะที่เรารอเนี่ยระยะที่เรารอผลิตของเรา
แล้วถ้าต่างประเทศเขาผลิตออกมาได้แล้วเรามีปัญหาหนักหนาขึ้นมาเนี่ย

ซื้อจากต่างประเทศไม่ได้แปลว่าจะรอเอาเฉพาะของเราอย่างเดียวนะ
เราก็ตัดสินใจจะซื้อต่างประเทศได้ถ้าในต่างประเทศเขาผลิตออกมาเพียงพอ
ที่จะขายให้เราได้ ทีนี้เรื่องราคา ราคานั้นเนี่ย ตอนนี้เนื่องจากผลิตออกมาใหม่
ถ้าของมีน้อยคนอยากได้เยอะราคาก็แพงวันหนึ่งวันใดที่ผลิตออกมาได้มาก
เกินกว่าปริมาณที่คนทั้งโลกต้องการเมื่อนั้นของก็จะถูกลง
ฉะนั้นถ้าดูราคาตอนนี้เขาบอกยังแพงอยู่ยังแพงอยู่
ราคากลางที่เขาประมาณการที่เคาะกันอยู่ตอนนี้ในต่างประเทศเนี่ยนะ
เขาเรียกว่าเข็มหรือโดสเนี่ยเข็มละยี่สิบห้าถึงสามสิบเหรียญ
คิดเป็นเงินไทยก็ตั้งแต่หกร้อยกว่าบาทถึงเก้าร้อยคนหนึ่งต้องฉีดสองเข็ม
ก็ประมาณไม่เกิน สองพัน อันนี้ตัวเลขเงินในต่างประเทศนะ
แต่ถ้าผลิตออกได้มามากราคานี้ก็จะลดลงไปอีกเยอะ
ประเทศที่จองไว้เยอะแคนาดาเนี่ย จองไว้มากกว่าประชากรเขาเสียอีก
แล้วตอนนี้จองในราคาแพงด้วยวันหนึ่งราคาถูกลงมา
แล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขาซื้อแพง
ของเรา เราผลิตเองได้ราคาจะถูกกว่า
เขาประมาณการกันว่าเราน่าที่จะเคาะราคาได้ที่เข็มละห้าเหรียญ
หรือโดสละห้าเหรียญ ห้าเหรียญก็เท่าไหร่ล่ะ
เอาสามสิบคูณเข้าไปก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ถ้าสองเข็มสองโดสก็ สามร้อยหรือสามร้อยกว่าบาท
ฉะนั้นนี่คือความหวังของคนทั้งโลก
และเราก็มีความหวังต่อ การผลิตของเรา
ว่าเราจะได้ในราคาถูก

เมื่อเราผลิตวัคซีนออกมาปราบโควิดหนึ่งเก้าได้
มันจะมีไวรัสตัวอื่น ที่จะกลายพันธุ์แล้วมารังแกเราอีกไหม
หมอเขาบอกว่าผลพวงจากโควิดคราวนี้
มันมีข้อดีก็คือทำให้มนุษย์รู้จักระมัดระวังตัวมากขึ้น
โดยเฉพาะการรักษาความสะอาดและโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน
เพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันกลายพันธุ์มาจากสัตว์ ที่เกิดจากเมืองอูฮั่นเนี่ย

ต่อไปนี้ชีวิตใหม่ของคนถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนป้องกัน
เรื่องการกินต้องระมัดระวังมากขึ้น
ไม่กินกันแบบแปลกเหมือนแต่ก่อนก็น่าจะค่อยๆหดหายไป
และนี่คือขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์ กับ